ที่นครศรีธรรมราชผู้หญิงคนนึงเนี่ย

เธอเนี่ยยังพยายามมีสติอยู่นะคะ

เพื่อไปขอความช่วยเหลือจากรอปภคุณ
แล้วเลือดเนี่ยท่วมนองเต็มอยู่ตรงพื้นรถหมดเลยนะคะ

ใช่นี่ดูสภาพเธอสิคะมีแต่เลือดทั้งนั้นเลย
ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยได้รับแจ้ง
ช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะคะจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ที่อยู่ป้อมหน้าสวนสมเด็จพระศรีนครินแปดสิบสี่ทุ่งท่าลาศ
สวนสาธารณะของเทศบาลนครนครศรีธรรมราช
บอกว่าเนี่ยมีคนถูกคนร้ายมาทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บ
แล้วตอนนี้คนเจ็บมาขอความช่วยเหลือที่ป้อมรอปภ.
ทีนี้ตำรวจก็เลยนำกำลังไปตรวจสอบค่ะ
พื้นด้านหน้าบริเวณที่วางเท้าคุณผู้ชมเลือดเต็มไปหมดเลยค่ะ
คนเจ็บได้รับการช่วยเหลือจากรถพยาบาลของมูลนิธิใต้เต็กตึง
นำส่งโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชก่อนที่ตำรวจจะไปถึงแล้วนะ
ทีนี้หัวหน้ารอปภที่อยู่ป้อมตรงนี้
คือนายปรีชาคำงามอายุห้าสิบเก้าปีบอกกับตำรวจ
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยผมกับรอปภคนอื่นก็กำลังปฏิบัติงานอยู่
แล้วตะโกนขอความช่วยเหลือจากผม
ตอนนั้นผมกับลูกน้องก็รีบเข้าไปดู
ตอนแรกยังคิดอยู่เลยว่าเธอป่วยหรือจะเป็นลมหรือเป็นอะไรหรือเปล่า

ทำไมตัวเธอเนี่ยอาบเลือดเต็มไปหมดเลย
เลยรีบแจ้งรถพยาบาลของมูลนิธิใต้เต็กตึง

คือทางตัวรอปภที่ชื่อนายปรีชาเนี่ยนะ

คือเขาบอกว่าข้างหน้าเลือดเต็ม
มีแผลถูกแทงที่ไหล่ขวาที่แขนขวา

ยังมีเหล็กขูดช้าปักคาอยู่จนมิดอะ
เห็นแค่ด้ามของเหล็กขูดชาร์ปอะค่ะแต่
ตัวตัวเหล็กเนี่ยมันปักอยู่ข้างในร่างกาย
แล้ว ด้ามโผล่ออกมาประมาณสองนิ้ว
ทีนี้จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะตรงจุดที่เกิดเหตุ

ที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์

บอกว่าผู้หญิงคนนี้ขับรถมาจากถนนนพวงศ์
มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองนครศรีธรรมราช
พอมาถึงตรงสามแยกหน้าวัดโคกสะท้อน
ถนนมะขามชุมเนี่ยก่อนถึงป้อมรอปภตรงนี้ประมาณสักหนึ่งกิโลเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้ชะลอรถแล้วก็จอดข้างทาง
ทีนี้คนร้ายมาค่ะขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดใกล้
เป็นจังหวะที่ผู้หญิงเปิดประตูรถลงมา
แล้วก็เปิดสัญญาณไฟเป็นไฟกระพริบอยู่
ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ถูกคนร้ายใช้อาวุธทำร้าย
แล้วพยานเขาบอกว่ามีผู้ชายอีกคนอยู่ในที่เกิดเหตุนะ
เสร็จแล้วพอผู้หญิงคนนี้โดนทำร้าย
ก็วิ่งไปที่รถแล้วก็ขับออกไปจากที่เกิดเหตุ
ไปขอความช่วยเหลือที่หน้าป้อมรอปภนี่แหละค่ะ
หลังจากตรวจสอบแล้วเนี่ยนะคะตำรวจก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลมหาราช
นครศรีธรรมราช ปรากฏว่าคนเจ็บอาการสาหัสเลยโคม่าเลยตอนนี้
หมอก็นำตัวเข้าห้องผ่าตัดเพื่อช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะคะ
ทีนี้ ทางมูลนิธิใต้เต็กตึงที่เป็นคนนำคนเจ็บมาส่งโรงพยาบาล
ก็บอกกับตำรวจเหมือนกันบอกว่าคุณตำรวจผมเอาคนเจ็บมาเนี่ยนะ
อาการหนักมากเพราะว่านอกจากจะโดนแทงที่แขนขวาที่ไหล่ขวา
แล้วก็โดนเหล็กขูดชาร์ฟแทงจนมิดด้านหลัง
เหมือนอย่างที่รอปภบอกแล้วเนี่ยนะยังมีแผลถูกปาด
ด้วยของมีคมที่ลำคอแล้วก็โดนแทงที่ลำตัวด้านหน้าด้วยค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนนะคะ
คลี่คลายคดีนี้อย่างเร่งด่วนรวมถึงตามจับตัว
คนร้ายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย